ปีนี้คุณจะยิงลูกโทษไหมครับ
ผมว่าปีนี้ผมต้องยิงไม่เข้าเหมือนเดิมครับ

ปีนี้ถ้าคุณยิงเข้าคุณจะขอแต่งงานกลางสนามไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมได้ข่าวว่าพิธีกรจริงๆแล้วมีสองคนด้วยเนี่ยคุณมาทำอะไรเนี่ยฮะ ส่วน ตัว อ๋อขออยากเป็นอยากเขามากระซิบเลยบอกว่าบอยขอบอยขอบอยอยาก ทำ
นะคะมาไม่ได้เดี๋ยวให้พี่บอยกับพี่เกดนะคะ คู่ ต่อไปคุณยูโดนะคะใช่ ครับ
แล้วก็คุณเบิร์ตวรดาค่ะ แล้วก็พี่เป๊ก
นะคะจับคู่กับคุณ ปาล์ม เชิญเลย กับ ปาล์ม ครับผม อะ ซึ่ง คุณ ใช่ครับ
หมากแล้วว่าคุณณเดชน์ก็จะเปลี่ยนเสื้อบนเวทีเหมือนกัน เอาล่ะแล้วแต่คุณเลือกแล้วเลือกแล้วว่าฝั่งไหนเนี่ย ให้ณเดชน์เลือก
ก่อนกับหมากเลือกก่อน ตรงนี้อันนี้นะครับ ฮะ อะ โอเคหนึ่ง
สองสาม เฮ้ย พี่เหลีย เอาละครับ มากับเกสพอใจไหมครับ ได้ เดทพี่แอมพอใจไหมฮะ ได้
คือดูจากสถิติแล้วปีนี้จะเป็นปีแรกที่ณเดชน์จะยิงลูกโทษเข้า เออ